เมื่อทหารเนี่ยขับรถแหกด่านนะครับข้ามจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในฝั่งประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานตามรายงานบอกว่าประมาณสักหกโมงเย็น
มีการแจ้งกันบอกว่ารถคันนี้ครับขับแหกด่านไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้มีการขออนุญาตเข้าประเทศไทยด้วย
ข้ามจากกัมพูชาเข้ามาฝั่งไทยเสร็จแล้ว ขับลุยดะเลยครับ
แล้วก็ไปเจอว่าติดอยู่ตรงแยกไฟแดงเนี่ยที่วัฒนานครสะแก้วเนี่ยประมาณสักสามทุ่ม
หลังจากนั้นก็มีการระดมกำลังกันครับเพื่อล้อมสกัด
แล้วคนขับรถอยู่ในรถคันนี้ฮะตลอดทั้งคืนนะครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมนั้นกำลังไล่ดูไปพร้อมกันกับเราสองคนครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องมีการเกลี้ยกล่อม
ลองดูบรรยากาศจังหวะนั้นหน่อยนะฮะ
เมื่อคืนเขาอยู่บนรถจนกระทั่งประมาณสักช่วงเช้าที่ผ่านมา
เขาลงจากรถพร้อมกับถือปืนในมือแบบนี้นะครับ
ข้อมูลตอนแรกบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ทหารในฝั่งกัมพูชา
และมีความแม่นยำเรื่องการใช้อาวุธปืน
ดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ตำรวจในพื้นที่วัฒนานครที่สระแก้วเนี่ย
ระดมกำลังกันนะครับเพื่อสกัดจับแล้วก็ระงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ผ่านไปถ้านับตั้งแต่ที่มีรายงานว่าเกิดขึ้นตอนหกโมงเย็นเมื่อวาน
ที่เขาขับรถแหกด่านเข้ามาในฝั่งไทย
จนกระทั่งเก็บตัวอยู่บนรถไม่เจรจาไม่พูดไม่คุยกับใคร
ลงมาจากรถแล้วถือปืนกวัดแกว่งแบบนี้เดินไปเดินมาอยู่แบบนี้
มีรายงานล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
ประมาณสักบ่ายสองโมงเสร็จ
เพราะเจรจาก่อนหน้านี้ถือ ทรโขง เนี่ยยังไม่เป็นผล มันได้
ประมาณสักยี่สิบนาทีที่แล้วคุมเหตุการณ์ได้แล้วเรียบร้อย
ก็เวลาผ่านไปประมาณสักยี่สิบกว่าชั่วโมง
เดี๋ยวติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดได้
เราจะอัปเดตให้ทราบต่อไปนะฮะ

โอ้โหน่ากลัวมากชาวบ้านนี่คืออกสั่นขวัญแขวนเลยอะ
ใช่แล้วเขามีอาวุธปืนด้วยนะคะ